เกิดเหตุการณ์ที่ภรรยาพยายามออกตามหาสามี
แต่กลายเป็นว่าไปเจอว่าสามีกลายเป็นศพและถูกฆ่ายัดใส่กระสอบลอยอยู่ในน้ำ
งงอะค่ะเพราะว่าสามีเพิ่งออกไปสังสรรค์กับเพื่อน
ตั้งปมสงสัยว่านี่จะเป็นเพื่อนแน่นอนที่น่าจะทำร้ายสามี
ทีนี้เรามาดูเรื่องของคดีค่ะตำรวจสพบ้านไผ่
เขารับแจ้งบอกว่ามีคนค่ะพบสอบกระสอบถุงปุ๋ย
อยู่ที่ริมหนองน้ำสาธารณะที่ตำบล ในเมืองอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่น
ลักษณะน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านในแน่ก็เลยไปตรวจสอบ
จุดนี้ห่างจากหมู่บ้านสักประมาณสามกิโลมีถุงปุ๋ยสีขาวลอยอยู่ค่ะ
เอาขึ้นมากลายเป็นว่าเปิดดูคุณข้างในเป็นศพของคนตายค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายกนกพลวงศาวัฒน์อายุ สามสิบเจ็ด ปี หรือว่าในกุ้งนะคะ
เสื้อยื่นเกงขาสั้นไม่ใส่รองเท้า
นอนขดลักษณะท่าชันเข่าอยู่ในกระสอบ
คือในกระสอบสีขาวอยู่ในท่ารักษณะแบบนี้ที่เขานอนตาย
แล้วมีกระสอบสีเหลืองคลุมหัวและกระสอบสีน้ำเงินคลุมส่วนด้านล่างอีกทีหนึ่ง
ภรรยาของในกุ้งค่ะชื่อนางนัทธิยาพร้อมพรั่งอายุห้าสิบสามปี
วันเกิดเหตุเล่าแบบนี้เป็นวันแม่
สามีนี่แหละในกุ้งชวนหยุดงานพาไปกินข้าวในร้านอาหารที่หมู่บ้าน
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือมีการดื่มกันหลายคนมีเพื่อนสามีด้วยเธอเองก็ดื่มเบียร์สามีก็กินเหล้า
ระหว่างนั้นนายชัยเนี่ยเพื่อนร่วมงานของสามีขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่จักรยานมาค่ะ
แล้วก็ชวนกันนั่งดื่มเหล้าสังสรรค์กันไปเรื่อยเอาจริงก็ดื่มกันจนเมานั่นแหละค่ะ
สักพักเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยพี่สาวคนก่อเหตุเจ้าของร้านก็ออกจากตรงจุดนั้นที่นั่งกินเหล้ากัน
และพากันออกจะไปซื้อกับแก้มเหล้าไปซื้อเหล้ามาเพิ่มจะได้มากินกันต่อ
ออกไปตั้งแต่สี่โมงเย็นตอนนั้นสามีของเธอในกุ้งก็อยู่กับนายชัยนั่งก๊งเหล้ากันอยู่สองคนแหละ
ชั่วโมงต่อมาเธอกลับมาปรากฏไม่เจอสามีแล้วค่ะ
พอถามในชัยเอ้าก็ชัยเป็นคนอยู่กับสามีเธอคนสุดท้าย
ถามไปถามมาชัยเนี่ยบ่ายเบียงพูดไปเรื่อยพูดวกไปวนมา
จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นมีชาวบ้านมาบอกค่ะว่า
เห็นในชัยขี่รถซาเล้งไปทางสระน้ำห่างจากหมู่บ้านก็คือจุดที่พบศพค่ะคุณผู้ชม
รีบตามไปดูก่อนจะไปเจอกระสอบปุ๋ยอย่างที่เห็นแล้วเธอเข่าสุดเลย
เพราะกลายเป็นว่าในนั้นคือศพของสามีนะคะ
ส่วนตัวเธอเชื่อว่านายชัยเป็นคนลงมือฆ่าสามีเธอแน่ๆค่ะ
แล้วปมก่อเหตุคิดว่าน่าจะยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร
แต่คิดว่าน่าจะมีการเถียงกันหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องบาดหมางอะไร
ตำรวจคุมตัวในชัยเนี่ยไปเค้นสอบที่โรงพักนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายในชัยยอมรับสารภาพว่าเขาลงมือฆ่าในกุ้งจริง
เพราะตอนกินเหล้าด้วยกันคุยกันผิดคอค่ะ
ก็เลยเอาจอบฟาดที่ไทยทอยของในกุ้งและที่หน้าจนตายค่ะ
ที่เอากระสอบปุ๋ยนะคะในที่เก็บของมาใส่ศพคนตาย

เขาไปยืมรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเพื่อนบ้านมา

ยังไปขอให้เพื่อนคนหนึ่งมาช่วยยกกระสอบที่ใส่ศพของในกุ้งไปทิ้งด้วย
ก่อนที่เขาจะกลับมาที่บ้านและทำตัวทุกอย่างเหมือนปกติ
นอนพักผ่อนจนกระทั่งตำรวจไปตามจับตัวมา
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ